ชนแล้วหนีที่สำคัญคนขับเนี่ยเห็นสภาพ
คุณผู้ชมไม่ต้องพูดหรอกว่าเมาไม่เมาเดี๋ยวลองไปดูกันค่ะ
ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับ ศาลฎีกาเมาแล้วขับ
เฉียวชนรถประชาชนนะครับมาตลอดทาง

เขาจะว่าเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
ป๊าป๊าเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ใช่ไหม อยู่ที่ไหนครับ

สังกัดอะไรครับเนี่ย ศาลฎีกา ศาลฎีกา
ไม่ใช่แล้วป่าเมาอย่างนี้ป่าขับได้ไงอะ
ป่าขับชนเขามาตลอดทางเลยป่ารู้ป่ะ
ไม่รู้เลยเหรอโอ้ป่านี่เมาหนักนะ
ป่าชื่ออะไรครับเนี่ยป่าชื่ออะไรครับ

แล้วคุณผู้ชมไม่ต้องมาถามแล้วนะว่าเมาไม่เมา

คนถ่ายคลิปเนี่ยเขาย้ำอยู่คำคำนึงประโยคนึงบอกว่า

และบอกด้วยนะว่าสารดีกาแล้วเจ้าตัวเนี่ยก็เหมือนกับพูดเอง
แต่เรื่องนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าจริงไม่จริงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือเนี่ยเหตุการณ์เนี้ยเขาบอกว่าโอ้โห
คลิปมันถูกส่งต่อแพร่หลายกันในโลกออนไลน์
รถคันหนึ่งชายสูงอายุนั่งอยู่ในรถลักษณะเหมือนคนเมา
ไม่ได้สติจริงอยู่ในปั๊มน้ำมันแถวหน้าซอยลาซานยี่สิบห้า
คนถ่ายคลิปถามรายละเอียดไปในคลิปเลยอย่างที่คุณผู้ชมได้ยิน ค่ะ
เป็นข้าราชการสารดีกาถูกถามกลับมาว่ามีอะไรเหรอ
เออเสียงอย่างนี้ คนถ่ายคลิปเจ้าหน้าที่ประกันบอกว่า
นี่แหละค่ะป่าป่าชนแล้วหนีมาเนี่ย
ตั้งแต่ซอยแบริ่งเจ็ดเนี่ยเดี๋ยวรอให้ตำรวจตรวจก่อนก็แล้วกันนะ
แล้วปรากฏว่าจะถามชื่อปิดกระจกไปเลยดื้อนะคะ
และมีจังหวะพยายามจะถอยรถหนีด้วยนะ
จนกระทั่งเจ้าที่ตำรวจสอนอบางนาต้องมาเจรจา
ทีนี้เขาบอกว่าจากการตรวจสอบคลิปนี้ค่ะ

มันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมีการเฉียวชนกันนั่นแหละ
ก็คนก่อเหตุก็คือคุณลุงคนนี้แหละค่ะ
ก็ไปชนรถชาวบ้านเขามาเนี่ยตั้งแต่ซอยแบริ่งซอยหนึ่ง

คือเอาง่ายคุณผู้ชมรอบแรกไปแบริ่งหนึ่ง

ที่หน้าซอยแบริ่งเจ็ดจากซอยหนึ่งไปซอยเจ็ดจ้ะค่ะ
แล้วก็บอกว่ารอบสองโดนไปอีกหลายคัน

สุดท้ายลุงค่ะขับหนีไปจอดที่ปั๊ม

แล้วก็ให้ไปตกลงเจรจาเรื่องค่าเสียหาย

แล้วไม่รู้ว่าเจรจารู้เรื่องหรือเปล่านะสภาพแบบนี้

เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของสารดีกา
ตำรวจบอกว่าอันนี้น่าจะเป็นคำกล่าวอ้าง

ร้อยเวรส่งตัวไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาล

เกินแน่นอนปริมาณแอลกอฮอล์

หลังจากนี้ใครที่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นผู้เสียหายนะคะ
อย่างที่บอกมีซอยแบริ่งหนึ่งมีซอยแบริ่งเจ็ดด้วย
แจ้งข้อมูลกับเจ้าที่ตำรวจสภบางนาได้เลยนะคะ
จริงอาการหนักขนาดนี้นี่ที่เกิดเหตุครั้งแรกเนี่ย
เจ้าหน้าที่ไม่น่ารีบปล่อยตัวมานะ

หรือไม่ก็ติดต่อญาติให้มารับตัวแล้วเนอะ
โอ้โหเมาแล้วขับนี่ไม่ได้จริงนะคะส่วน